คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะเราขอให้คุณผู้ชมนะคะมาร่วมแสดงความเสียใจ
ต่อการจากไปของมันดาของตลกรุ่นใหญ่ค่ะของคุณจตุรงค์มกจกนะคะ
ที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องในวงการบันเทิงค่ะได้เดินทางไปร่วมไว้อาลัย
ต่อการจากไปของคุณแม่ปรานีผลบูลค่ะ
คุณแม่ของนักแสดงตลกชื่อดังจตุรงมกจกค่ะ
ที่จากไปอย่างสงบนะคะหลังจากเข้ารักษาตัว
โดยเมื่อวานนี้ค่ะครอบครัวได้ประกอบพิธีรดน้ำศพ
โดยมีดาราสาวใบเฟิร์นพัศกรค่ะหลานสาว
แล้วก็ดาราศิลปินในวงการตลกเข้าร่วมงานจำนวนมากค่ะ
อาทิคุณแท็กชวนชื่น ทงทงมกจกค่ะ คุณจอยชวนชื่น
รวมทั้งมีประชาชนชาวอำเภอโพธาราม
แล้วก็อำเภอใกล้เคียงค่ะที่ทราบข่าว
มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
สำหรับพิธีสวดอภิษฐรรมค่ะจะมีขึ้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกา
และมีพิธีชาปนกิจค่ะในวันอาทิตย์ที่ สิบหกนาฬิกานะคะ
ส่วนอีกหนึ่งข่าวเศร้าค่ะเกิดขึ้นกระทันหันค่ะ

คือการจากไปของคุณแม่จันภูลาภค่ะวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี
คุณแม่ของนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังจินตลาภูลาภ
เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
โดยครอบครัวค่ะนำร่างคุณแม่ไปบำเพ็ญกุศล

บันเทิงไทยรัฐค่ะต้องขอแสดงความเสียใจ
กับทั้งสองครอบครัวค่ะพี่จินตลาแล้วก็พี่จตุรงค์ด้วยนะคะ
สำหรับพี่จินเองค่ะตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะร้องเพลงได้นะคะ
จึงของดแล้วก็แคนเซิลงานทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยออกไปก่อนด้วยนะคะ

ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจกับทั้งสองครอบครัวนะคะ